หลายคนติดต่อคุณกระติกไม่ได้ตำรวจก็ยังติดต่อไม่ได้
แต่มีเพื่อนสนิทของคุณกระติกอยู่คนหนึ่งนะฮะ
เป็นช่างแต่งหน้าของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าการได้คุยกันครั้งสุดท้ายนะครับ
กระติกบ่นเครียดและมีพูดอยากตายด้วยนะฮะ
นี่แหละครับหลังจากเจอหลายเหตุรุมเร้า
ตอนนี้นะครับพี่ชายของคุณแตงโม
ก็ได้รับข้อความนี้ได้รับสิ่งนี้
ก็คือที่บอกว่ากระติกเครียดแล้วก็อยากตายเนี่ย
เตือนสติบอก อยู่กับความเป็นจริงนะ

ฉันชนะเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวอีกคนนะครับ
ของคุณแตงโมนะฮะคือบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ
สภาพจิตใจของเพื่อนหลายคนเริ่มดีขึ้น
รับความจริงแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปร่วมงาน
ระลึกถึงคุณแตงโมแล้วแต่คนที่สภาพจิตใจย่ำแย่นะครับ
คือกระติกหลังออกไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
รวมถึงไปกราบขอเข้ามาคุณแม่ของคุณแตงโมวันนั้น
แต่สุดท้ายมันบานปลายไงจนตอนนี้ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่บ้านกับลูกสาว
นุษย์คือช่างแต่งหน้าประจำตัวของคุณแตงโมครับ
แล้วก็ระบายให้ฟังบอกว่า
กระติกเครียดมากนะแล้วบ่นอยากตายด้วย
ซึ่งคุณนุษย์เนี่ยได้ตอบกลับไปสั้นว่าเห็นใจนะ
แต่ถ้ากระติกทำแบบนั้นจริงเนี่ยถือว่าแย่มาก
หนูก็ลำบากใจแต่อยากให้พี่ใจเย็น
นั่นก็พี่หนูพี่โมก็พี่หนูพี่เพื่อนพี่โมก็พี่หนู

แต่ถ้าพี่กติกอะเป็นคนทำเรื่องนี้จริงแล้วเป็นอย่างที่ที่ถูกที่แบบที่ทุกคนคิดอะ
พี่กติกรู้ไหมพี่กติกคือคนที่ที่มากเป็นคนมาก
จริง ๆกติกพูดคำนี้เดี๋ยวนะ
พูดคำว่าเพลียมาก เลี่ยมาก
พี่เป็นคนที่เลี่ยมากเลี่ยจริง
แล้วกติกทำไงคะ เงียบเงียบไม่พูด
อ้าวทีมข่าวสอบถามอีกนะแล้วตอนตอนนี้คุณ
กระติกอยู่กับใครอะก็ได้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้
อยู่บ้านของตัวเองนั่นแหละกับลูกสาว
กติกก็คงกลัวที่จะถูกโจมตี
ติกไม่มีญาติอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ก่อนหน้านี้จะพาลูกสาวไปฝากเลี้ยงก็
บ้านคุณแตงโมนั่นแหละที่อาศัยอยู่กับคุณเบิร์ต
แต่คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้บ้านหลังนั้น
คุณแม่ของคุณแตงโมเข้าไปอยู่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าลูกสาวของคุณกระติก
ยังไม่รู้นะ ว่ามีโม มีโม นะฮะ
ที่อิสเตอร์เรียกเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ยังถามหามิโมมิโมอยู่เป็นระยะระยะนะครับ
ส่วนคุณดายศนะครับเป็นพี่ชายของคุณแตงโมเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
หลังจากเหตุการณ์นั้นก็นะฮะ เข้าไปกราบขอเข้ามาแม่นะครับ
แล้วก็ตัวเองแล้วก็ไม่ได้รับการติดต่อจากกติกเลย
หมายถึงกระติกเข้ามาขอเข้ามานะ
ทันทีที่ทราบข่าวว่ากระติกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วตกใจฮะ
ถ้ากระติกฟังพี่ดายศเขาอยู่นะพี่ดายศเขาบอกว่าให้มีสตินะ
คิดถึงลูกสาวนะที่แตงโมเองก็รักเหมือนลูกนะครับ
ส่วนทางออกของเรื่องนี้คือการพูดความจริงเท่านั้นครับ
น้องต้องดูหลายๆด้านนะครับว่าอะไรเหมาะสม อะไรไม่เหมาะสมเราโตแล้วอะครับ
เราก็ต้องรู้อ่าและยิ่งเขามีลูกด้วยอ่าการฆ่าตัวตายเนี่ย
ผมว่ามันไม่น่าสมควรครับไม่น่าจะพูดขึ้นมาด้วยซ้ำไป